กลับมาติดตามเช้าข่าวชัดเศรษฐกิจกันต่อนะครับ
พาคุณผู้ชมไปดูตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้กันหน่อยครับ
เมื่อวานนี้หุ้นไทยปิดบวกไปได้ประมาณสัก แปด จุดนะครับ
มูลค่าการซื้อขายกว่า สามหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับคุณผู้ชม
บวกขึ้นมา แปดจุดศูนย์เก้า จุดนะครับ
ด้วยมูลค่าการซื้อขาย สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาทโดยประมาณ
ส่วนราคาทองคำบ้านเราเมื่อวานนี้ครับคุณผู้ชม
มีการปรับตัว สอง ครั้งระหว่างวันนะครับ
ช่วงเช้าปรับลดลงไปช่วงบ่ายปรับบวกขึ้นมาห้าสิบบาท
สุดท้ายแล้วราคาทองคำแท่งรับซื้อ สองหมื่นสามร้อยห้าสิบ บาท
ขายออก สองหมื่นสี่พันห้าร้อย บาทนะครับ
ในวันนี้นะครับคุณผู้ชมเราพูดคุยกัน
คุณธนรัตน์อิสรกุล ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
มุมมองการลงทุนหลังจากเกิดเสียงระเบิดที่อังกฤษเนี่ย
เชื่อมั่นต่อไปมากน้อยขนาดไหน
ปรับแผนวางกลยุทธ์อย่างไรพูดคุยกันในช่วงนี้นะครับ

สวัสดีครับคุณคิงแล้วก็ท่านผู้ชมท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยครับ

ครับก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจนะครับ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ประเทศอังกฤษนะครับ
ก็ในส่วนของตัวภาพตลาดโดยรวมนะครับ
ผมคิดว่าตลาดอาจจะในเรื่องของ sentiment เนี่ยนะครับ
คงจะไม่ได้กระทบในเชิงลบมากนักนะครับ

อย่างที่คุณคิงได้เรียนกับท่านผู้ชมไปว่า

ก็ติดตามหน่อยครับว่าในสัปดาห์นี้นะครับทาง

จะมีการประชุมกันนะครับในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ

อาจจะมีการขยายเรื่องการการปรับลดกำลังการผลิตลงไปนะครับ
ก็ทำให้น้ำมันนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ

ลองจับตาในส่วนของหุ้นกลุ่มพลังงานที่มันลิงก์กับราคาน้ำมันนะครับ
เพราะว่าเวลาน้ำมันมีการปรับตัวขึ้นมาเนี่ย
เรามักจะเห็นในส่วนของตัวหุ้นพลังงานเนี่ยนะครับ
มีการปรับตัวขึ้นมาด้วยเช่นกันครับ
ส่วนที่สองคือเรื่องของตัวราคาทองคำนะครับ
ก็เมื่อกี้รายงานไปว่ามีการฟื้นตัวเช่นกันนะครับ
ตอนนี้ตลาดกำลังมองในเรื่องประเด็นเรื่องสถานการณ์การเมืองในสหรัฐนะครับ
ที่มันมีความวุ่นวายเกิดขึ้นนะครับ
ก็ทำให้ในส่วนของเงินบางส่วนเนี่ยก็อาจจะมีการเขาเรียกโยกมาส่วนของสินทรัพย์ที่ปลอดภัย
ก็คือราคาทองคำเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
วันนี้มาในส่วนของตัวตลาดมองยังไงนะครับ
วันนี้ผมขอสรุปนะครับภาพรวมนะครับในส่วนตัวกำไรสุทธินะครับของบริษัทจดทะเบียนนะครับ
ล่าสุดเพิ่งประกาศออกมาเสร็จสิ้นไปแล้วนะฮะในช่วงประมาณวันสองวันที่ผ่านมานะครับ
เรามาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ถือได้ว่ากำไรสุทธิไตรมาสที่หนึ่งนะครับของปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เนี่ยนะครับมีการปรับตัวขึ้นมาสูงถึงประมาณ
ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับแล้วก็สูงถึงประมาณ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาสที่แล้วนะครับ
หลักแล้วนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับแล้วก็รายงานกำไรออกมาดีนะครับ
อย่างเช่นกลุ่มพลังงานแล้วก็ปิโตเคมี
เราเห็นในเรื่องของตัวพวกราคาน้ำมันดิบนะครับส่วนต่างผลิตภัณฑ์ที่มีการปรับตัวขึ้นมานะครับ
รวมถึงยอดขายที่มีปรับตัวขึ้นมาด้วยนะครับ
ส่วนในเรื่องของตัวกลุ่มสินเชื่อรายย่อยก็ถือว่ามีการปรับตัวดีเช่นกัน
จากในเรื่องของตัวสินเชื่อที่เติบโตได้ค่อนข้างดี
กลุ่มยานยนต์นะครับกลุ่มขนส่งกลุ่มประกันภัยนะครับพวกนี้ก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ผลประกอบการออกมาดี
นะครับ คราวนี้เรามาดูในเรื่องของตัวแนวโน้มผลประกอบการไตรมาสที่สองแล้วแหละนะว่าคาดการณ์เป็นไงบ้างนะครับ
โดยรวมเราคิดว่านะครับผลประกอบการอาจจะมีการเขาเรียกว่าปรับตัวลงมาเล็กน้อยนะครับประมาณสัก หกเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเทียบกับปีที่แล้วนะครับ

กลุ่มบันเทิงนะครับเราน่าจะเห็นในเรื่องของผู้บริการ
เกี่ยวกับเรื่องของตัวทีวีดิจิทัลนะครับ

นะครับกลุ่มทางด้านของพัฒนาอสังหาริมทรัพย์

เป็นกลุ่มหลักๆที่เราคิดว่ากำไรน่าจะโตดีในไตรมาสที่สอง

ภาพรวมเนี่ยแต่ละกลุ่มที่บอกมาเมื่อสักครู่นี้เนี่ย
หมดเลยไหมฮะหรือว่ามีหุ้นเด่นๆตัวไหนที่น่าสนใจไหมครับ

ใช่ครับจริงแล้วมีหุ้นกลุ่มเด่นในแต่ละรายอุตสาหกรรมนะครับ
ซึ่งถ้าวันนี้พูดไปคงจะเยอะนะครับ
วันนี้เราก็เลยมา ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ

กลุ่มปิโตเคมีมีหุ้นอะไรบ้างนะครับ
ก็จริงนี้จริงนำเตรียมสไลด์มาด้วยนะฮะ
ก็จะขอพูดถึงสไลด์แล้วกันนะครับว่า

อยากจะดูหุ้นที่เป็นลักษณะของการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับ

แล้วก็แนวโน้มโมเมนตัมอาจจะมีการขึ้นได้ในในสัปดาห์นี้นะครับ

รอบนี้เนี่ยเราเริ่มกลับมามองในส่วนของกลุ่มธนาคารแล้วครับ
เพราะว่าเราเห็นได้ว่างบไม่ค่อยดีนะครับ

เราก็มองว่าน่าจะเป็นโอกาสมากกว่านะครับ
ที่จะเห็นหุ้นกลุ่มแบงค์เนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวเกิดขึ้นนะครับ
ถ้าท่านผู้ชมได้ติดตามในเรื่องของตัวการเทรดของหุ้นกลุ่มธนาคาร
ก็ถือได้ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเริ่มมีการฟื้นตัวนะครับ

ของพวกกลุ่มสายทางด้าน commodity นะครับเกี่ยวกับพวกราคาน้ำตาลนะครับ ครับ
มักจะเห็นการฟื้นตัวเป็นไปตามราคาน้ำมันดิบในตลาดโลกครับ
สัญญาณเทคนิคสวยด้วยนะฮะตัวนี้

ก็ราคาปัจจุบัน ห้าบาทเจ็ดสิบ นะครับ ทอลงมาเยอะนะฮะจากราคา เจ็ด บาทครับ
ครับผม อะ นี่คือคำแนะนำสำหรับการลงทุนในวันนี้นะครับ คุณธนรัตน์ครับครับ

สวัสดีครับคุณธนรัฐอิสรกุลนะครับ
ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยจากหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับ
คุณผู้ชมวันนี้เราพูดคุยกันสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์
แล้วก็หุ้นแนะนำเป็น top pick ให้ สอง ตัวด้วยกันใน สอง อุตสาหกรรม
ลองดูจับจังหวะการลงทุนถ้าไม่มั่นใจ
ปรึกษาสอบถามได้ครอบครัวบัวหลวงนะครับ